ไปดูความคืบหน้ากรณีที่ผัวเมียทะเลาะกันแล้วไปอยู่ในรถแล้วยิงปืนสามนัดนะครับ
เมียเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะไปดูความคืบหน้าคดีนี้ดูต้นเรื่องก่อน
คุณผู้ชมครับผู้บาดเจ็บคือนางสาววลัยการจุลาสถิตอายุสี่สิบกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอาการเธอสาหัสตอนนั้น
ต่อมานายเสกสรรปานเมืองอายุสามสิบแปดผู้ก่อเหตุเป็นสามีเนี่ยนะฮะ

เข้ามอบตัวกับตำรวจสภบางบัวทอง สารภาพว่ายิง ยิงเพราะว่า จับได้ว่าภรรยายังคุยกับผู้ชายอื่นอยู่ทั้งที่บอกว่าเลิกคบกันไปแล้วนะครับ
เจ็บต้องห้ามเลือดแล้วก็รอผ่าตัดเพราะว่ากระดูกไม่เข้าที่ แม่เล่าต่อบอกวันเกิดเหตุลูกสาวกับเสกสรรมีปากเสียงกันจากนั้นเสกสรรพูดว่า ขออภัยนะฮะ มึงไม่เอากูแล้วใช่ไหม แล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ใบหน้าของลูกสาวจนได้รับบาดเจ็บครับด้วยความตกใจลูกชายคนเล็กนะฮะวิ่งเข้าไปแย่งปืนจากนายเสกสรร คุณแม่ยังบอก

แค้น แค้นมาก เกลียดมาก ไส้เดือนกิ้งกือไม่ปาน เกลียดเกลียดมาก
คุณผู้ชมคงรับรู้ความรู้สึกของคุณแม่ได้
เล่าบอกว่าพี่สาวเนี่ยเลิกกับเสกสรรสองปีแล้ว
เพราะทนพฤติกรรมที่ชอบทำร้ายร่างกายตบตีไม่ไหวนะครับ
ก็มีสิทธิ์จะคุยกับคนอื่นใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
อันนี้น้องเขาถามแต่นายเสกสรรยังตามตื้อจนมาก่อเหตุนี่แหละ
ความคืบหน้าของคดีตำรวจคุมตัวในเสกสรรไปที่โรงพักนะครับ
แจ้งสามข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นพกอาวุธไปในทางสาธารณะ
แล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
ส่วนปืนอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นปืนที่ถูกต้องหรือไม่
จะส่งตัวฝากขังวันพรุ่งนี้
ทีมข่าวได้เจอกับแม่ของนายเสกสรรที่มาเยี่ยมนะครับ
ก็บอกว่าไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหากัน
เพราะเดือนที่แล้วทั้งคู่ยังมาหาแม่ที่นครสวรรค์นะครับ
อยากจะฝากขอโทษครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บแทนลูกชายด้วยครับ